วานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็แสดงความห่วงใหญ่ต่อเจ้าหน้าที่
แล้วก็ห่วงใหญ่ไปถึง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ

ภายหลังจากการเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราช

ถึงการช่วยเหลือเยาวชนและโค้ชทั้งสิบสามคน
โดยยอมรับว่ารู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

เชื่อว่าน่าจะสำเร็จไปด้วยดีนะครับ
อกจากนี้ยังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่

ให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็ติดตามเรื่องของสภาพอากาศ
อย่างใกล้ชิดเพราะไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นครับ
ผมเป็นห่วง เด็กๆกับโค้ชสิบสามคนนี้ผมก็ติดตามมาทุกวัน นะก็คราวนี้ก็ได้ วันนี้ช่วงนี้ก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปในพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็
หน่วยงานในพื้นที่ ก็ติดตามนะผมก็เป็นกำลังใจก็คิดว่า เดี๋ยวเราช่วยกันทุกแรงใจก็คงต้องสำเร็จนะต้องสำเร็จก็ขอให้ทุก
ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับเด็กกับโค้ชสิบสามคน

วันนี้ก็ผมก็ได้สั่งการให้กับทางฝ่าย
ความมั่นคงเข้าไปเพิ่มเติมด้วย
แล้ววันนี้วันวันมงคลวันประสูติของสมเด็จพระสังฆราช
เดี๋ยวผมจะไปกราบท่านขอพรท่านให้กับคนไทยให้กับ
ให้กับเด็กกับโค้ชสิบสามคนเนี่ย

รองนายยกรัฐมนตรีก็พูดเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปรับแผน

และหวังว่าทั้งหมดจะมีชีวิตรอดนะครับ

พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการฐานบก
สั่งการให้ศูนย์การบินทหารบก

ฝึกซ้อมในการช่วยเหลือและกู้ภัยทางอากาศ
โดยเฉพาะปฏิบัติการจากอากาศสู่พื้นดิน

ปฏิบัติการค้นหาที่จังหวัดเชียงรายครั้งนี้

สนับสนุนเครื่องมือพิเศษอื่นใดให้แม่ทัพภาคที่สาม
ที่ดูแลพื้นที่อยู่สามารถพิจารณาโดยเร่งด่วนได้ทันทีนะครับ

บางทีเราก็เทียบเคียงสถานการณ์จากเมืองนอก
เพราะเขาเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกับเราเนี่ย
ดูวิธีการของเขาว่าเขาช่วยชีวิตยังไง
เผื่อเราจะได้นำบทเรียนนั้นถอดมา

เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อปี สองพัน
คือนักเรียนหกคนอายุเหมือนกับน้องเลย
ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปี ไปเที่ยวในถ้ำ
แล้วก็ติดอยู่ในถ้ำวายภูที่นิวซีแลนด์
เพราะว่าระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากฝนมันตก
ทีนี้กู้ภัยเอ่ยเจ้าหน้าที่รวมทั้งทีมแพทย์กว่า หกสิบ ชีวิต
ก็ต้องช่วยเหลือวิธีการเขาใช้เหมือนกับเราเลยค่ะ
คือสูบน้ำปั๊มน้ำออกอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเวลาผ่านไปจะยิ่งอันตราย
แต่สุดท้ายสามารถช่วยเด็กออกมาได้
ซึ่งเด็กจะต้องดำน้ำตามเชือกออกมาเป็นระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
เด็กติดอยู่ในนั้นประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ
ก็มีเด็กคนหนึ่งที่ภาวะอุณหภูมิในร่างกายต่ำ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีจนอาการก็ปลอดภัยนะคะ
ส่วนอย่างที่เยอรมันนะคะคุณผู้ชมปี สองพันห้า
ตอนนั้นเนี่ยมีคนเข้าไปสำรวจในถ้ำแล้วความลึกมันพันกว่าเมตร
เขาประสบอุบัติเหตุก้อนหินในถ้ำมันหล่นมา
ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ
ก็เลยติดอยู่ในถ้ำสิบสองวัน
เจ้าหน้าที่มากัน เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าคน ฟอร์มทีมเป็นหน่วยกู้ภัยเลยนะคะ

คือใช้รอกดึงตัวเขาขึ้นมา
หลังจากนั้นก็ส่งตัวเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งโรงพยาบาลต่อนะคะ

นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะรอติดตามภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตต่อ
จากทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ